การจัดขบวนเรือพระราชพิธีในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค
นอกจากจะมีเรือพระที่นั่งสี่ลำแล้วนะคะยังมีเรือเหล่าแสนยากรขนาบข้างด้วย
แต่ละลำทำหน้าที่อย่างไรบ้างติดตามจากรายงานค่ะ
เรือเหล่าแสนยากรที่ใช้ในขบวนเรือพระราชพิธีในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีหน้าที่แตกต่างกันออกไป
เริ่มจากเรือทองขวานฟ้าและเรือทองบ้าบิน เป็นเรือประตูหน้า มีลักษณะเป็นเรือกราบ
ทั้งสองลำนี้เป็นเรือดั้งทาน้ำมัน ยอดดั้งปิดทองแกะสลักลวดลาย เป็นเรือคู่หน้าสุดทำหน้าที่เป็นเรือนำขบวน เรือพยุหยาตราทางชลมารคทั้งหมด
ถัดมาเป็นเรือเหล่าแสนยากร ประเภทเรือพิฆาตที่มีชื่อว่า เรือเสือทยานชน และเรือเสือคำรณศิลป์
เรือทั้งสองลำดัดแปลงมาจากเรือรบที่ใช้ในการศึกสงคราม ดังนั้นเรือแต่ละลำจึงวาดลงสีรูปเสือไว้ที่หัวเรือและมีช่องที่มีปืนใหญ่ยื่นออกมา มีครุสำหรับอำมาตย์ฝ่ายทหารนั่ง
เรือดั้งมีทั้งหมด ยี่สิบสอง ลำ เป็นเรือกระบวนสายนอก ทำหน้าที่ป้องกันคุ้มกันเรือสายใน เป็นเรือไม้ทาสีน้ำมันไม่มีลวดลาย ยกเว้นเรือดั้ง ยี่สิบเอ็ด และเรือดั้ง ยี่สิบสอง ที่ทาสีทอง มีชื่อเรียกตามลำดับ ตั้งแต่เรือดั้งหนึ่งถึงเรือดั้ง ยี่สิบสอง
เรือแซงเป็นเรือขนาดเล็กแล่นเร็วจึงทำหน้าที่เป็นเรืออารักขาพระมหากษัตริย์มีชื่อเรียกตามลำดับตั้งแต่เรือแซงหนึ่งถึงเรือแซงเจ็ด
เรืออีเหลืองคือเรือกราบใช้เป็น
เรือกลองนอกอยู่หน้าสุดของริ้วสายกลางเป็นเรือสำหรับรองผู้บัญชาการขบวนเรือพระราชพิธี และเรือแตงโมเป็นเรือกลองในอยู่บริเวณกลางขบวนหน้าเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นเรือสำหรับผู้บัญชาการขบวนเรือพระราชพิธี เรือตำรวจเป็นเรือกราบมีทั้งหมดสามลำทำหน้าที่คุ้มกันขบวนเรือพระที่นั่ง เรือรูปสัตว์มี
จะมีรูกลมสำหรับติดตั้งปืนใหญ่จำลอง
ภายในมีการติดตั้งครุประดับอาวุธโบราณได้แก่ เขน โล่ ดาบ หอก บริเวณทั้งสองด้านของครุ
เรือรูปสัตว์คู่แรกคือเรืออสุรวายุภักษ์และเรืออสุรปักษี
เรือทั้งสองลำนี้สร้างขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง
และได้ทำการบูรณะในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
โดยชื่อเรืออสุระวายุพักษ์แปลว่าอสูรผู้มีลมเป็นอาหาร
ส่วนเรืออสุรปักษีแปลว่าอสูรผู้เป็นนก
โขนเรือทั้งสองลำมีลักษณะคล้ายคลึงกัน
คือมีร่างกายเป็นนก มีหัวหรือหน้าเป็นยักษ์
จำหลักไม้เขียนลายลงรักปิดทองประดับกระจก
แต่รูปอสุรวายุพักษ์จะใส่เสื้อสีม่วง มือและเท้าเป็นสีคราม
ส่วนรูปอสุรปักษีใส่เสื้อด้านหน้าสีม่วงด้านหลังสีเขียว
มือและเท้าเป็นสีเขียวโขนเรือทั้งสองลำ
ในมือทั้งซ้ายและขวาถือทงสามชายเล็ก
คู่ถัดมาเป็นเรือกระบี่ปราบเมืองมารและเรือกระบี่รานรอนราบ
เรือทั้งสองลำสร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
แต่ปรากฏชื่อเรือชัดเจนในเอกสารสมัยรัชกาลที่สี่
และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ได้ทำการบูรณะ
เพราะได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดอากาศยาน
ที่ถล่มกรุงเทพมหานครเมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง
ชื่อเรือทั้งสองลำนี้สะท้อนความรับรู้วรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์
ลักษณะของโขนเรือกระบี่ปราบเมืองมารจำหลักไม้ลงรักปิดทองประดับกระจก
เป็นรูปวานอนหรือลิง กายและใบหน้าสีขาวกระบัง หรือเป็นสีขาวเผือก
เป็นวานอนประเภทปากอ้าหัวโล้นสวมศิราผ่อนเกี้ยวหรือเครื่องประดับหัวมาลัยทอง
มาลัยรักร้อย มีผ้าโพกตะบิดเป็นเกลียว มีกันเจียกจรหรือจรหู อุบะ กุณฑลหรือตุ้มหู
ปากอ้ากว้าง มีเขี้ยวสีขาวงาช้างสี่เขี้ยว เพดานปากมีเขี้ยวแก้ว
ส่วนโขนเรือกระบี่รานรอนราบกายและใบหน้าเป็นสีเขม่าหรือสีดำน้ำรัก
สวมศิราภรณ์และมีเครื่องประดับกาย รวมทั้งผ้านุ่งลงรักปิดทอง ประดับกระจกเช่นเดียวกัน
แต่มีเขี้ยวเป็นสีทอง โขนเรือทั้งสองลำ ในมือทั้งซ้ายและขวา ถือธงสามชายเล็ก
เรือพาลีรั้งทวีปและเรือสุครีบครองเมืองสร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
เรือพาลีรั้งทวีป โขนเรือจำหลักไม้ลงรักปิดทองประดับกระจกเป็นรูปพญาวานรหรือลิงสวมมงกุฎร่างกายสีเขียว
ตัวละครตัวหนึ่งในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์
ส่วนเรือสุครีบครองเมืองโขนเรือจำหลักไม้ลงรักปิดทองประดับกระจกเป็นรูปพญาวานอนก้ายสีแดง
โขนเรือทั้งสองลำในมือทั้งซ้ายและขวาถือธงสามชายเล็ก
เรือรูปสัตว์คู่สุดท้ายของขบวนคือ เรือครุฑเหินเห็ดและเรือครุฑเตร็ดไตรจักร
เรือทั้งสองลำนี้สร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
และมีการบูรณะใหม่โดยใช้หัวเรือเดิมมาประกอบในพุทธศักราช สองพัน
เนื่องจากได้รับความเสียหายอย่างมากจากแรงระเบิดเมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง
เรือครุฑเหินเห็ดโหนเรือจำหลักไม้ลงรักปิดทองประดับกระจก
เป็นรูปพญามงคลสุบันก้ายสีแดงยุทธนาคีสี่ตัว
ประกอบด้วยที่มือสองตัวและที่เท้าสองตัวเกี่ยวกระวัดพันรอบข้อมือและข้อเท้า
เรือรูปสัตว์ลำนี้จึงไม่มีการถือธงสามชายเล็กเหมือนลำอื่นๆ
ส่วนเรือครุฑเตร็ดไตรจักรโขนเรือจำหลักไม้ลงรักปิดทองประดับกระจก
เป็นรูปพญามงคลสุบันยุทธนาคีสี่ตัวเช่นเดียวกันแต่มีกายสีชมพู
ถัดเรือรูปสัตว์มาก็คือเรือคู่ชัก หมายความว่าใช้เป็นเรือชักลากเรือพระที่นั่ง
มีชื่อว่าเรือเอกชัยเหินหาวและเรือเอกชัยเหลาทอง
เป็นเรือพระที่นั่งเอกชัยในลำดับชั้นของเรือพระที่นั่ง
ที่มีศักดิ์เสมอเกือบเทียบเท่าเรือพระที่นั่งกิ่ง
เรือทั้งสองลำสร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
โขนเรือเขียนลายปิดทองรถน้ำเป็นรูปเฮราซึ่งเป็นสัตว์ในตำนาน
ลักษณะคล้ายมังกรแต่มีหัวเป็นงูหรือนาค
หัวเรือเป็นรูปดั้งเชิดสูงประมาณสองเมตรปลายสุดเป็นกระหนกเปลว
แต่เรือทั้งสองลำก็มีข้อแตกต่างกันอยู่บ้าง
โดยสามารถสังเกตได้จากดวงตาและเบ้าปากฉัด
โดยเรือเอกชัยเหินหาวจะมีดวงตาสีทองขดเป็นวง
และมีฉัดเครื่องสูงหักทองขวางหกองค์
ส่วนเรือเอกชัยเหลาทองดวงตาสีดำและไม่มีเบ้าปากฉัด